ครับเรามาดูคลิปนี้นะฮะ

ขนาดลำตัว เจ็ดถึงแปด เมตรคุณ
ใหญ่มากนะฮะกำลังแหวกไหว้อวดโฉมกลางทะเล
ทะเลไทยด้วยที่เกาะทะลุจังหวัดประจวบคลีขัน
คุณผู้ชมไปดูภาพแห่งความตื่นตาตื่นใจกันฮะ
วันนี้เราอยู่กันที่เกาะทะลุนะครับ
ตรงนี้คือช่องทะลุที่เป็นตำนานนะครับ
ตัวนี้ฉลามวานตัวใหญ่มาก
จ๋าเข้าไปแล้วจ๋าเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยกลัวความตายเลยนะครับ

เราไม่ไปสัมผัสมันนะครับโอ้โห
ตัวจ๋าใกล้เคียงกับฉลามวาฬมาก
โอ้โหนี่แหละฮะเราฟังคำบรรยายไปด้วยนะฮะ
ก็บรรยายทั้งถึงฉลามวานและคุณจ๋า นะฮะ ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะเผ่าพิพัฒน์เจริญพัก
ซึ่งเป็นเลขานุการมูลที่ฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยาม
ได้มีการโพสต์คลิปวีดีโอความยาวประมาณ ห้าสิบห้า วินาที
เป็นคลิปที่มีการถ่ายฉลามวานขนาดใหญ่
ว่ายอยู่ใกล้กับเรือที่นำนักท่องเที่ยวไปจอดดำน้ำ
ดูปากการังบริเวณเกาะทะลุตำบลทรายทอง
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
ในช่วงวันหยุดยาวถ่ายได้เมื่อวานนี้เองนะคุณนะ
เขาบอกว่าพอลงโซเชียลไปก็สร้างความตื่นตาตื่นใจ
ความประทับใจให้กับคนที่ติดตามในโซเชียล
รวมถึงคนที่ไปเห็นกับตาเขาดีใจอย่างมากเลยนะครับ

เพราะมันหมายถึงสภาพนิเวศ
นิเวศวิทยาที่มันสมบูรณ์
ใช่ค่ะปกติเนี่ยเอาจริงนะบางคนบอกว่าการที่จะดำหา
หรือไปเจอฉลามวานมันไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วเนี่ยมาเจอในทะเลไทยแปลว่าระบบนิเวศของเขานี่ต้องดีมากเลย
คุณอาริยาเคยไปดำเจอฉลามวานแล้วใช่ไหม
ใช่แต่เคยไปเจอที่เมาดีฟไงคุณ

แล้วพอเจอที่บ้านเราไซส์เขาขนาดนี้

เขาค่อนข้างเป็นมิตรนะไม่กลัวคนเลยนะฮะ
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีรายงานพบฉลามวานในพื้นที่แถบจังหวัดประจวบคิริขันธ์เท่าไหร่นัก
อาจจะด้วยความหนาแน่นของการทำประมง
แล้วก็เรื่องของคนที่ไปท่องเที่ยวกันเยอะนะครับ
แต่ทีนี้พักโควิดมาเราก็รู้กันอยู่ธรรมชาติเขาได้พัก
เขาได้ฟื้นฟู ค่ะ ได้ฟื้นฟูได้ฟื้นตัวนะครับ
ก็เลยมีระบบนิเวศที่แบบสมบูรณ์นะฮะ
ฉลามวานนี้นะครับก็กลายเป็นภาพที่สร้างความประทับใจ
และทีนี้คนที่รับรู้ผ่านโลกโซเชียลก็หลายคนก็มาตระหนัก
ถึงเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพท้องทะเล
คนบอกว่าอยากให้โควิดโมเดลเป็นตัวต้นเรื่องต้นแบบเลย
เพราะว่าหลังจากปิดเกาะหลายๆพื้นที่ ไปเนี่ย ครับค่ะ
ระบบนิเวศสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิม

จริงนะครับดีจังเลยนะฮะ